ท่านผู้ชมครับก่อติดการเลือกตั้งหกหกกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
วันนี้วันแรกของการรับสมัครสสเขต ป่านนี้เขตพื้นที่ของท่าน ค่ะ
รู้กันชัดเจนแล้วว่าเขาได้หมายเลขไหนกันบ้าง นะฮะใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สมัครปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ
จะคนละหมายเลขกับสมัครเขตวันนี้นะ ต้องแยกนะต้องแยกต้องจำสองอันนะ
ต้องจำกันให้ดีดูบรรยากาศหน่อยนะครับเอาในกรุงเทพก่อนนะครับ
วันนี้นะครับสสกทมเนี่ยมีได้สามสิบสามคนสามสิบสามเขตนะครับ
มาตั้งแต่เช้ามืด ใช่ฮะ คือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะอันเนี้ย
นี่มารอกันนะครับเพราะว่าจะมีแกนนำพรรคคนสำคัญต่างๆเนี่ย
มาส่งผู้สมัครสอสอกอทมเนี่ยลงสมัครกันด้วยนะครับ ค่ะ
ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
นี่นะฮะ นี่ตอนแรกมาก็ยังไม่มีหมายเลขนะ
พอจับสลากได้หมายเลขก็ปั๊มเบอร์กันทันทีนะครับ บรรดาผู้สมัครส่วนใหญ่หลายพรรคนะครับ
มากันด้วยรถเมย์อีวีนะหรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า
เพื่อเป็นการแสดงถึงนโยบายเรื่องการประหยัดพลังงาน
ลดโลกร้อนลดมลภาวะตามที่หาเสียงกันไว้นะครับ
นี่มีพักไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะ

เป็น รถของ
รวมไทยสร้างชาตินะฮะ รถเมย์อีวีนี่จะมีประชาธิปัตย์ ใช่ค่ะ
ที่มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าเพื่อไทยก็มารถเมย์อีวีกัน
พลังประชารัฐก็มารถเมย์อีวี นะฮะ ใช่ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ จันโอชา ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย ขึ้นรถแห่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่า ตอนนี้มาขอเป็นกำลังใจให้กับ ทาง พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
จะได้จะได้เบอร์ไหนเนี่ยก็ ขอเป็นกำลังใจให้หมด
มั่นใจผลการเลือกตั้งนะฮะแล้วแต่ประชาชนว่าจะลงคะแนนให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติเท่าไหร่
แต่ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำมาแปดปีในฐานะนายก
วันนี้ตอนที่บิ๊กตู่มาที่จุดรายงานสดเราไปจัดข่าวเช้า ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเลยเนี่ย อ่า
เห็นว่าจับบิ๊กตู่มานั่งตรงกลางเลยนะพี่อุ๋ย
ใช่ ผมก็ได้ถามว่าเอ๊ะตกลงแล้ว ท่านเป็นนายกได้อีกสองปี
ตามที่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ นะฮะจะครบแปดปีเนี่ย
แล้วเป็นได้อีกสองปีเนี่ยจะทำงานต่อเนื่องยังไง
พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีโมเดลแบบไหน
พลเอกประยุทธ์บอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติมีแคนดิเดตนายกสองคนนะฮะ
คนที่หนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้แน่นอน
คนที่สองยืนอยู่ข้างหลังคือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐ

ซึ่งเป็นหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
พลเอกประยุทธ์คือแคนดิเดตนายก
และคุณพิรพันธ์ก็เป็นแคนดิเดตนายกคนที่สองด้วย

สมมุติถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ได้รับการเลือกจากรัฐสภาให้เป็นนายก
แล้วครบสองปีก็จะเป็นแปดปี

สมมุติถ้าท่านได้เป็นนายกแล้วจากนั้นจะทำไง

เข้าใจ คำถามแล้วเอาตอบเลยครับท่านนะ จำกัดเวลา

ปีก็มีค่า มีความหมายครับ
เพราะมันทำสองปีต่อมาจากแปดปีที่ผ่านมา

ก็เดี๋ยวใช้วิธีการที่จะไปลื้อรถปลดสร้าง

แล้วมันหายหมดเลยป่ะ

มันก็ต้องเข้าสู่การโหมดของรัฐธรรมนูล
ที่จะต้องมีการคัดสรรเลือกตั้งเลือกนายกใหม่

เป็นการเลือกตั้งจาก แคนดิเดตที่ส่งรายชื่อไว้พรรคละกี่คนก็ไม่ได้เกี่ยวตรงนี้ แคนดิเดต
เอาใครมาก็ได้เอาคุณไปเลือกก็ไม่ได้ เออ เอาไม่ได้ครับ
เหรอคะพี่อุ๋ยโดนท่านแตะตัวนิดเดียวต้องยกมือเลยเหรอ คือพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ถ้าผมเป็นครบสองปีแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเกินแปดปีไม่ได้เนี่ย

ตามบัญชีรายชื่อของแคนดิเดตนายก

ก็เหลืออีกหนึ่งคนก็คือคุณภีรพันธ์ที่เป็นหัวหน้าพักรวมถ่ายสร้างคาด
ที่ยืนอยู่ด้านหลัง ก็อยู่ที่ว่าเขาจะโหวตเลือกใครกัน
หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าลุงตู่ได้เป็นต่อถูกไหมคะ
เอาไปดูพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ
แน่นอนวันนี้ก็เดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครด้วย
ตั้งเป้าสอสอเขตเท่าครั้งที่แล้วก่อนก็แล้วกันไม่หวังเยอะหรอก
เอา สิบสอง ที่นั่งอะ ส่วนภาพรวม สี่ร้อย เขต ยกให้ขึ้นอยู่กับประชาชน
ก็ถามเลยว่าเออลงมาการเมืองแบบนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้
รู้สึกกระฉับกระเฉงมีใจบันดาลแรงไหมบิ๊กป้อม
พลเอกประวิทย์ก็บอกนะคะว่าเหมือนเดิมแหละเพราะว่าทำเพื่อประชาชนไม่ได้คิดอะไร
ส่วนที่ลงสมัครสอสอบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่ง
ไม่ได้ต้องการความสง่างามอะไรหรอกก็เป็นไปตามความเห็นของลูกพักอะ
แต่พอมีการถามย้ำถึงแนวนโยบายของพรรคลองไปดูท่าทีพลเอกประวิตรตรงนี้หน่อยนะคะ ก็สิบสองก็ให้ได้ก่อนนะ ครับผม อยากได้เบอร์อะไรครับลุงป้อมวันนี้ ก็เบอร์อะไรก็ได้นะครับก็ขอไปเล่นตัวเดียวแล้วกันนะ เบอร์นำโชคมีคิดไว้ในใจไหมครับลุงป้อมครับ ครับไม่มี นี้เราเน้นว่าจะชูนโยบายอะไรเพื่อที่จะตั้งเป้าว่าเรา ก็นโยบายผมบอกไปหมดแล้วนะครับมาชู
ถามอย่างนี้ไม่ไหวเลยพี่อุ๋ยบอกไปหมดแล้วไงป้อมเจ็ดร้อยใช่ไหม
เคยประกาศนโยบายไปแล้ว
คุณผู้ชมครับดูเพื่อไทยหน่อยนะครับวันนี้คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์นะครับ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหท้องแปดเดือนแล้วนะฮะ
ใกล้คลอดแล้วนะครับวันนี้มาให้กำลังใจผู้สมัครสสกทมของพรรคนะครับ
บอกตื่นเต้นเป็นครั้งแรกที่ได้มาติดตามการสมัครสอสอถึงสถานที่จริง
ส่วนสอสอเขตไหนจะได้เลขไหนก็ขอให้ประชาชนจำได้ก็พอเลขไหนก็ได้
คุณอุ้งอิงบอก พรรคเพื่อไทยขอสู้เต็มที่เป้าหมายเดิมก็คือแลนด์สไลด์ให้ได้
อาจจะเป็นหน้าใหม่ในแวดวงการเมืองแต่เป็นหน้าที่ชาวบ้านหลายคนเขาคุ้นเคย

แล้วก็ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะคะ
ผู้สมัครสอสอกอทมพักประชาธิปัตย
ไหนแต่ละคนได้เลขที่ถูกใจกันไหม

เบอร์สี่หาเสียงอย่างนี้เลยใช่ไหม

สกปัจจุบันเนี่ยท่านสกต่ายที่ช่วยอยู่ที่คลองเตยก็เบอร์ห้า

ก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ได้เบอร์ห้าวันนี้
เอิร์ธพงศกรขวัญเมืองคลองเตยวัฒนาครับ
โชว์เบอร์ห้ากับกล้องอีกทีฮะก่อนจากครับ
ผมเขตยานาวาบางคอแหลมเบอร์สองไทย ภักดี ใช้
แล้วใช้ท่าไหนหาเสียงเบอร์ สองเนี่ยนี่ไง

อย่างนี้ก็สู้ใช่ไหม อย่างนี้ก็ love loveครับ
อย่างนี้ก็ สองเหมือนกัน
การชูนโยบายปราบโกง เป็นไงได้เลขเดี่ยวทุกคนเลยนะ
ก็ต้องไปหาว่า จะจะ ใช้ชู สัญลักษณ์ นิ้วแบบ ไหนดีมันไม่เกิด ขึ้นจริง เพราะว่าการตรวจสอบ
ใช่ไหม คนได้เบอร์เยอะเกินเลข ต้องไปคิดกิมมิกแล้วแหละ
ก็ต้องไปสองมือช่วยกัน ใช่แต่รู้สึกว่าก้าวไกลน่าจะถูกใจที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เพราะว่าผู้สมัครก้าวไกลเขาก็ต้องอยากได้เบอร์เก้าไง
มันคล้องจองกับพัก จับได้เบอร์เก้าจริง
คุณเท่าพิพบลิ้มจิตรกร นี่ค่ะเขาบอกว่าแม่ถูกใจจริง ครับ

มองทะลุเลขเก้าแน่นอน สาธุ เชื่อไหมครับผมมองทะลุเลขเก้าแน่นอน โอ้ ต้องเลือกก้าวไกล จริงๆด้วยนะครับ

แล้วก็ก้าวก็ดีมันเหมือนก้าวไกลเนอะ

ใช่ ใช่ค่ะ ก้าวไกล ทุกผู้ชมครับวันนี้ในอาคารกีฬาเวท
สถานที่รับสมัครสอสอกอทมของพักของกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
นี่เราได้เห็นภาพแกนนำพักที่เขามา
ให้กำลังใจผู้สมัครของพรรคนะครับ ลุงตู่กับลุงป้อม อ่า
นั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงเชียว เขาคุยหยอกล้อหัวเราะกันด้วยนะ
อ่านี่ฮะ นี่นะ ค่ะแค่จับมือกันเท่านั้นเองอะ
พี่น้องสองปอนะครับ อ่าคือพลเอกประยุทธ์บอกว่าได้นั่งคุยกันนะครับ ค่ะ
ก็แห่กันไปแห่กันมา นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมจังหวะนี้เมื่อกี้เขาหัวเราะกันอะ
อ่ายืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งอะไร แต่ถึงขั้นที่ว่าจะไปตีความว่า อืม
โอ้โหจะมารวมกันในวันข้างหน้าอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะฮะค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ พลเอกประวิตรนะฮะ
นะส่วนเรื่องที่ว่าเอ๊ะมีคนถามทำไมเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
การไม่ขึ้นเวทีดีเบตไม่ใช่เรื่องเสียรังวัดอะไรนะ
เพราะไม่ใช่นักโต้วาทีอยู่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ นะครับ มองว่าถ้าเราไม่ขึ้นดีเบตจะเสียรังวัด ไม่ไม่เสียแล้วครับไม่เสียแล้วครับเพราะว่าผมผมไม่ใช่นักโต้วาทีนะครับ นะครับ ไม่อะไรนะครับ ยังยังมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมครับ
นี่นะฮะคือบิ๊กป้อมบอกก็มันเรื่องของท่านจะขึ้นเวทีดีเบตหรือไม่ขึ้น
อ่าแล้วแต่เนาะเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่า
ถึงแม้ว่าหัวหน้าพักแคนดิเดตนายกจะอยู่กรุงเทพกันซะเยอะ
แต่ที่ต่างจังหวัดนี่สีสันแบบจี๊ดจ๊าดจริงๆนะพี่อุ๋ยชอบพูดใช่ไหมบอกว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นใช่ไหมคะไปดูที่เชียงใหม่กันก่อนละกันค่ะบรรยากาศรับสมัครเนี่ยคึกคักทีเดียวแหละผู้สมัครเอ่ยกองเชียร์เอ่ยก็เดินทาง

นี่คุณศรีนวลบุญลือพักภูมิใจไทยพร้อมกองเชียร์
มาถึงเป็นพักแรกเลยบอกมั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ
สสครับสสครับ
ก็ดีใจที่ผ่านมาก็ได้ทำงาน
กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่
หนึ่งนาทีสองนาทีก็มีความหมายสำหรับสส.
ที่ได้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
แต่ตอนนี้เมื่อยุบพักไปก็คืนอำนาจ

ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนทุกคนคงจะได้เห็นผลงาน
ที่จับต้องได้ที่ทำให้กับพี่น้องประชาชนที่ผ่านมา
ก็วันนี้ก็ขอพี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่า
ท่านจะเลือกคนทำงานหรือว่าจะเลือกคนแบบไหนเข้ามา
ก็แล้วแต่สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนจ้ะ

วันนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

วันนี้ก็ไปที่ตลาดประตูช้างเผือกนะฮะ
ก่อนที่จะไปลงสมัครกัน

นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพัก

ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา

มั่นใจเลยว่าได้เกินครึ่งแน่

กล้านะครับท่านผู้ชมครับ คุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบประธานพรรคนะครับ ที่พามาเองเลยนะฮะนี่อดีตสสของโคราช
ก็พาผู้สมัครมาสมัครเลยนะฮะสนามโคราช นี่ฮะ นี่
คุณประเสริฐจันทรลวงทอง ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐนะครับคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับ
แกนนำพรรคนะครับพามา พรรค
รวมไทยสร้างชาติ คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์
แรมโบ้อีสาน นี่ฮะพามาสมัครเลยนะครับ
จับหมายเลขกันเสร็จบรรดากองเชียร์แต่ละพัก
ก็เอากุหลาบเอาพวงมาลัยไปมอบให้กับผู้สมัคร
ส่งเสียงเชียร์ออกหาเสียงกันอย่างคึกคักเลยนะครับ
นี่ค่ะ ไปที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
แหมนอกจากจะมาสมัครแล้วเหมือนเอาของดีของขอนแก่นมา
ร่วมขบวนสมัครด้วยเลยนะคะ
บรรยากาศคึกคักค่ะทุกพักเอาเลิกเอาชัย
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
พักเพื่อไทยนำโดยนายพงศกรอนบพร
กรรมการบริหารพื้นที่ภาคอีสานก็พาผู้สมัครทั้งสิบเอ็ดเขตมาที่ศาลาประชาคม
ที่ใช้เป็นสถานที่รับสมัครค่ะ ส่วนนี้เลยพลังประชารัฐนายปัญญาศรีปัญญา
ว่าที่ผู้สมัครไม่ได้มาเปล่ากรุณาดูในมือเขาค่ะ
นั่นของจริงนะคะไม่ใช่งูยางนะคะจงอางตัวจริงเลย
นำขบวนงูจงอางที่มีนางรำนำมาลัยคล้องคลอฟ้อนรำเข้ามา
เรียกว่าแทนที่จะสร้างเสียง เสียงเสียงกรี๊ดอะ เป็นเสียงกรี๊ดแบบหวีดอะค่ะ ครับ
วงแตกไปเหมือนกันนะมางูคล้องคอกันมาขนาดนี้ค่ะ
สุดท้ายกรกตต้องรีบออกมาบอกว่าขอโทษนะครับคุณเข้ามาได้แต่งูต้องเอาออกไป
เพราะตรงนี้ให้คนเข้ามาสมัครงูเอาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยววงจะแตก

คือคุณปัญญาสงสัยจะลงในเขตที่มีหมู่บ้านงูจงอาง
อาจจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอะไรเรื่องพวกนี้ก็ได้
พัฒนางูจงอางขบวนขบวนนางลำอย่างนี้เหรอคะ?

เป็นการท่องเที่ยวของเขานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปเยอะ

เพราะผมไม่เห็นป้ายเขาเลยไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้าง

ถ้างูเห่าในทางการเมืองนี่เขาไม่ค่อยชอบกัน

เป็นเจ้าของพื้นที่สุพรรณบุรีเลย

คุณประพัทธ์โพธสุทนเลขาธิการพรรค
พาผู้สมัครทั้งห้าเขตมาลงสมัครนะฮะ
บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักนะครับ
เมื่อสักครู่ คุณวราวุฒิที่ประคองลงรถมาน่าจะ
คุณหญิงแจ่มใส ศิลปะอาชา ภริยาของอดีตนายก คุณบรรหารศิลปะอาชา ค่ะ คุณแม่

ฮะก็มาส่งผู้สมัครลงสมัครกันนะครับ
อุตรดิตถ์ดีกว่าค่ะแม่ มารถมันเชย

ขี่ม้ามาเลยดีกว่าเอาสิ
คักยิ่งนะคะไฮไลท์ก็คือนี่แหละค่ะ
เขาได้ฉายาว่าอะไรนะสอสอหนวดงามเหรอใช่ไหม

คุณสรรวุฒิสรรเกตผู้สมัครพักรวมไทยสร้างชาติ
ขี่ม้าสีน้ำตาลแต่งกายในชุดนักรบโบราณสีน้ำเงิน
มือสองข้างชูดาบเหล็กน้ำพีเรียนแบบพระยาพิชัยดาบหักนะคะ
ส่วนผู้สมัครอีกสองคนนี่ก็แต่งกายในชุดไทยโบราณ
เกวียนตามหลังกันมาเลย

อยากจะ สื่อความหมายที่ จะเข้ามา ปราบปราม นักการเมืองแต่ให้คนไทยทั้ง แผ่นดิน จงมีแต่คว
อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม
แล้วก็อยากจะปกป้องพิทักษ์พลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะว่าอดีตไม่ได้เนอะเพราะตอนนี้ท่านยังเป็นนายกอยู่เนาะ

ใช่ค่ะคุณสารวุฒิอย่าเพิ่งให้พล เอกประยุทธ์เป็นอดีตสิ และตอนนี้ นำผล ไม้ข

ท่านผู้ชมครับหลังจากจับหมายเลขผู้สมัครกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
บรรดาแกนนำพักคนต่างก็พาผู้สมัครของพัก

นำผู้สมัครมาถึงศาลหลักเมือง คนแรกเลยนะฮะพรรคแรกเลย
บางพักก็ไปวัดชนะสงครามต่อด้วยนะ ค่ะ เอาชื่อแบบที่เป็นมงคล
หลังจากนั้นนี่ครับพรรครวมไทยสร้างชาติ นำโดยพลเอกประยุทธ์
ก็เดินทางมาถึงนะครับ คุณพีรพันธ์ด้วยนะฮะ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์นะครับ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรค
อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะครับ นี่ฮะ นำผ้าแพร่สามสีผูกที่องค์หลักเมืองจำลอง
จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อนะฮะ จากแจ็คเก็ตสีขาวเป็นเสื้อยืดสีน้ำเงิน
ไปต่อที่วัดพระแก้วนะฮะ อ่า อีกพรรคที่มาถึงก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะ อ่าค่ะ
นี่ครับคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพัก ซึ่งดูแลสนามกทมของพรรคนะครับ
นั่นคุณวัฒนยาบุญนาคมาดามเดียนะฮะ ท่านรองแต้มนี่ฮะ พี่เอสุชัชวีนะครับ พี่เอพี่เอ
นี่ก็มาที่ ศาลหลักเมืองเหมือนกันนะครับ
แล้วก็วัดชนะสงครามด้วยนะฮะที่เขาจะไปต่อกันนะครับ
พรรคพลังประชารัฐก็มานะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค
นำลูกทีมมาที่นี่นะฮะ เอาเลิกเอาชัย
รวมทั้งพรรคเพื่อไทย ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ต้องมาที่นี่กันก่อนนะครับ
ไทยสร้างไทยก็มานะฮะ
ทุกภาคการเมืองมาหมดเลยนะศาลหลักเมืองอะ แน่นอนสิเอาเลิกเอาใช้เป็นสิริมงคลนะคะ
ก็มีพรรคก้าวไกลที่ ไปที่วัดพระแก้วนะฮะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ค่ะ
ภูมิใจไทยนี่ไปวัดชนะสงคราม นี่ภูมิใจไทย
ค่ะ ทีนี้ไปดูในโลกโซเชียลกันหน่อย
แชร์ภาพแล้วก็รายละเอียดเขียนบอกว่า
หลังการจับสลากเบอร์ของผู้สมัครสอสอรายเขตจากทุกพักการเมือง
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐคุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย
เตรียมจะนำผู้สมัครของพักเดินหาเสียง
แต่มันมีประเด็นที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์
โพสต์คลิปขณะที่คุณทิมเนี่ยพบเด็กน้อยเดินร้องไห้หลงทาง
แล้วในมือถือป้ายพักสีเหลืองพักหนึ่ง
คุณทิมก็เลยอาสาจูงมือไปคุยกับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยตามหาผู้ปกครองให้หน่อย

ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาคอมเมนต์เลยบอกว่า
อบอุ่นจังเลยอบอุ่นใจดี
คอมเมนต์ก็บอกอบอุ่นสุด
คงเข้าใจความมีลูกสาวอะเนาะ

สิ่งไม่ควรเกิดแต่แรกคือการเอาเด็กมาถือป้าย
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันต่างนานานะคะ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลเนาะ
วันนี้เปิดปากคุณเอาใครมาคุยคะเห็นแวบมีรถตำรวจนำเข้ามาด้วย
วันนี้ผมคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูล เดี๋ยวหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านฟังกันแล้วกัน ใช่ไหม
ผมถามไว้หลายเรื่องนโยบายกัญชายังไงต่อ
เรื่องของจุดยืนเรื่องการจับคั่วรัฐบาลหรือว่าจะโหวตเลือกนายกจากพรรคไหน
คุณอนุทินวันนี้พูดเพิ่มเติมกับผมนะไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน จริงเหรอจริงเหรอ
คุณอนุทินบอกว่าจะโหวตนายกให้ต้องเป็นนายกที่เป็นสสด้วย
ซึ่งตัวคุณอนุทินเนี่ยลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เสียงลำดับที่หนึ่งแล้วมีพักอื่นได้เสียงอันดับที่หนึ่ง
ซึ่งควรจะต้องจัดตั้งรัฐบาลก่อน

คุณอนุทินบอกขอเลือกนายกคนที่เป็นสอสอด้วย

คุยกันหลายเรื่องถามกันหลายเรื่อง

สร้างพื้นฐานในการขนส่งเข้ามา คราวนี้คือ

ให้ทำแล้วคือก็อยากขอความเป็นธรรมก็แล้วกัน

โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานในการขนส่งคมนาคมทางบกทางเรือทางอากาศ

อันที่สองที่อยากให้เห็นว่าทำแล้วก็คือทำในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของของดิจิตอลใช่ไหม
การให้บริการภาครัฐต่างๆการปรับปรับระเบียบราชการ
ให้มีการอำนวยความสะดวกให้รวดเร็วขึ้นในทำนองนี้ให้เป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์
นี่เราทำแล้วนะแต่อันนี้บางอย่างมันต้องทำต่อจากสิ่งที่ทำไปแล้ว

แล้วก็ผมก็ทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
ผมคิดว่าคนไทยจำนวนมากนะ ก็ยังยังยังให้ความสำคัญกับ สามสิ่งนี้ ครับ
ซึ่งนี่คือประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นในโลกใบนี้
เขาไม่มีเหมือนเราหรอกเราทำไมต้องทำลายสิ่งดีอะ
แต่ผมก็ลองลองนึกย้อนกลับมาเหมือนที่ ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า
เราก็ต้องทบทวนว่าที่ผ่านมาเราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างพยายามอย่างเต็มที่
ยิ่งยวดในการจะขับเคลื่อนประเทศของเราใช่ไหม
วันหน้าก็เป็นเรื่องของการเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
คือการเลือกตั้งมันไม่ใช่เลือกตั้งครั้งนี้ครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อไหร่ล่ะ

นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็เรามามองที่ว่าอะไรที่มันค้างๆอยู่
และการที่ถามว่าผมอยู่สองปีมันพอไหม
ผมคิดว่าน่าจะพอคือทำต่อในสิ่งที่มันยังไม่จบไง
พรุ่งนี้สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวรอฟัง
เพราะว่าผมถามต่อด้วยนะว่า
ถ้าท่านอยู่แค่สองปีได้อีกแค่สองปีใช่ไหม

ตอนที่เป็นนายกคอสชแล้วก็เรื่องของรัฐมนูลยังไม่ได้ประกาศใช้อะไร
เอาเป็นว่าสารรัฐมนุนบอกว่าอยู่ได้อีกแค่สองปี
สำหรับพลเอกประยุทธ์จะครบแปดปีแล้วเป็นต่อไม่ได้
มีโมเดลแบบไหนก็วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ที่ที่ไทยรัฐทีวีตอนเช้า
ใช่ไหมที่ผมก็ถามอีกครั้งหนึ่งบอกโมเดลก็คือคุณบิรพันธ์จะเป็นปาร์ตี้ลิสต์
แคนดิเดตนายกระดับที่สองก็เสนอชื่อกันใหม่ก็โหวตเลือกกันใหม่ก็ว่ากันไป

เขาว่ากันว่าถ้าท่านได้เข้าไปต่อ ในสองปีเนี้ย ไม่มีอะไรใคร

อุ้ยพี่อุ๋ยถามเลยเหรอ?

รอฟังพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

นี่ไงเลือกตั้งหกหกเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ
คือต้องบอกว่านี่เป็นแคมเปญนะคะที่ไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ย
ผนึกกำลังสามสื่อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และไทยรัฐออนไลน์
ในการที่เราจะนำเสนอเนื้อหาเลือกตั้งแบบจัดเต็มทุกช่องทาง
เข้มข้นแปลกใหม่รู้ใจคนไทยมากที่สุดนะคะ

ตอกย้ำการเป็นสำนักข่าวอันดับหนึ่งของไทยในทุกแพลตฟอร์ม
กับการหวนคืนจอไทยรัฐทีวีของคุณจอมขวัญเหลาเพชร
ที่จะมาเปิดศึกเข้มข้นสี่เวที
เดินสายดีเบตเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศ
คนไทยทุกคนเชื่อว่ารอคอยแน่นอน
ทับด้วยปรากฏการณ์ใหม่ของคอนเทนต์ในช่องทางออนไลน์
ไทยรัฐทอล์กเลือกตั้งหกหก
รายการสัมภาษณ์แคนดิเดตคนสำคัญ
และการเมืองวงเล่าเลือกตั้ง หกหก วิดีโอพอดแคสต์
ชวนคุยเรื่องราวอินไซต์การเมืองด้วยนะคะ
แน่นอนที่สุดพลาดไม่ได้ สิบสี่ พฤษภาคม

ไทยรัฐทีวีเองมีการเตรียมรายการพิเศษถ่ายทอดสด
เกาะคูหาเลือกตั้งหกหกตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
กับผู้ประกาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้แหละค่ะ
หรืออีกช่องทางสำหรับชาวออนไลน์นะคะ
นอกจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วที่จะได้ติดตามวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังเนี่ย
ทางช่องทางออนไลน์ก็จะมีการติดตามผลการนับคะแนนแบบเรียลไทม์
ดูง่ายได้ทั้งบนมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์
ทุกอุปกรณ์ทุกรูปแบบ